เฟิร์น นึกไม่ออก สัตวแพทย์หญิง นึกไม่ออก หมอเฟิร์น อ่า อ่า
ที่โทรหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วตำรวจไม่ไม่รับ
ที่คนร้ายมาบุกคลินิกแล้วเอาอะไรฟาดกล้องวงจรปิดอะนะ
จำได้แล้วใช่ไหม พอบอกแบบนี้จำได้ใช่ไหม จำได้จำได้จำได้ละ

เอ้ารอบนั้นน่ะพ่อหมอเฟิร์นมาช่วยแล้วยังเจอหน้าอีก
พ่อเขาบอกว่าก็ครอบครัวเขาบอกว่าก็คุณจับแล้วตำรวจก็บอกว่า
ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาดูเหมือนจะเป็นคนที่จิตไม่สมประกอบ
เบิร์ตตอนนั้นเข้ามาตรงคลินิกตั้งแต่ยังไม่เที่ยงคืน
แล้วออกไปตอนหกโมงเช้านะหกชั่วโมงที่อยู่แถวคลินิกหมอเฟิร์นนะ
เออ ก็ต้องปล่อยอะ

ถ้าบ้านคุณผู้ชมมีลูกสาว แล้วลูกสาวอยู่คนเดียว
แบบนี้คุณผู้ชมจะทำยังไงมาอีกรอบแล้วครับ
คราวนี้มาเช้ามืดเลยยังไม่ทันสว่างดีเลยตีห้าห้าสิบ เก้ามิถุนายนสามวันถัดมาดูมันมาอีกแล้ว นี่ครับผู้ชายคนเดิม
จากกำแพงบ้านนะฮะแล้วเดินเข้าไปในบ้านนะครับนี่นี่นี่กำแพงบ้าน
แล้วเดี๋ยวเข้าไปในไหนรู้ไหม ไม่ได้เข้ามานอกตัวบ้านนะครับ
เข้าไปเปิดตู้เย็น เข้าไปเปิดตู้เย็นแล้วนั่งเลือกหยิบของกินในตู้เย็น
ใส่ถุงพลาสติกจากนั้นก็เดินออกจากบ้านไป ท่าทางดูดูได้เป็นคนยังไง
นี่สวมเสื้อนะครับกางเกงขายาวมิดชิดสวมหมวกด้วย
หลังเกิดเหตุคราวนี้หมอเฟิร์นไม่โทรเลยว่าเฮ้ยดอมน้ำแข็ง
ไม่โทรหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วไปเลยไปสพเมืองระยองเลยคราวนี้ไปด้วยตัวเองเลย
ไม่นานครับไม่นานหลังจากตำรวจนะครับ
ได้รับแจ้งความก็ไปตามจับตัวผู้ชายคนนี้ได้
มาดำเนินคดีจับได้ที่สวนศรีเมือง
อำเภอเมืองระยองครับห่างจากโรงพักห้าร้อยเมตร
นี่ครับคุณผู้ชมผมถามจริงผมไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกนะ
เขาก็เป็นคนคนหนึ่งแต่ถามว่าเราเจอคนแบบนี้
เข้ามาแบบนี้เรากลัวไหมผมถามแค่นี้
จับได้พร้อมรถจักรยานสีเขียวของเขาจากการสอบสวนทราบว่า
ชื่อนายพิเชษวีรกมลอายุสี่สิบปี
หลังจากสอบปากคำนายพิเชษยอมรับว่าผมเข้าไปในคลินิก
คุณหมอจริงครับไปขโมยของออกมาจริงครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วคราวนี้บุกลุกเคหสถานใน
เวลากลางคืนแล้วก็หารักทรัพย์แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดี
ส่วนเรื่องจะเป็นผู้ป่วยจิตเวทหรือเปล่ามันต้องส่งครับ
เดี๋ยวตำรวจต้องส่งให้หมอตรวจถ้าป่วยจริง
คราวนี้ต้องส่งรักษาแล้วนะตามขั้นตอนนะ
สองครั้งแล้วนะ ไม่รู้นะถ้าผมเป็นตำรวจท้องที่ผมคิดมากแล้วนะเนี่ย

นะครับบ้านนี้เขาเข้าไปสองครั้งถ้าผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นผมผมคิดมากแล้วอะ
แต่พี่เบิร์ตแต่ด้วยความที่ด้วยเป็นคลินิกด้วยแหละ
ก็เลยจะไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดเมื่อกี้เห็นไหม

เออเป็นรั้วแบบเตี้ยแล้วก็คนเนี่ยดูสิคือคนเหมือนกับเดินเข้าออกได้อะ

เหรอต้องสร้างกำแพงต้องกั้นรั้วมีประตูปิดแบบมิดชิดอย่าง

คุณพ่อในระหว่างแก้ปัญหาพาคุณพ่อมานอนด้วยหมอเฟิร์น